ประธานกปปสนะคะประธานมูลนิธิกปปสและนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.
เป็นการพูดคุยถึงเนื้อหาเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูล
บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไรต่างนะคะ

คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์ในประเด็นนี้
รวมทั้งมาวิเคราะห์ด้วยนะคะว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ

เหลือเวลาอีกสี่สิบวันเท่านั้นจากวันนี้ไป
จะถึงวันที่เจ็ดสิงหา วันลงประชามติ
บรรยากาศก็ดูเหมือนว่าจะเข้มข้นขึ้น
แต่ว่าอยากให้เป็นการเข้มข้นที่แสดงความคิดเห็น
ระหว่างความเห็นด้วยคนที่เห็นด้วยกับคนที่ไม่เห็นด้วย
แต่ไม่ใช่เข้มข้นด้วยบรรยากาศที่มีการห้ามปราม
มีการจับกลุ่มมีการต่อต้าน ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย
เป็นความเข้มข้นที่ไม่เป็นประโยชน์ครับ
แต่ความเข้มข้นของการแสดงความคิดเห็นนั้นเนี่ย
ต้องเป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับว่า
อันนั้นเนี่ยหัวข้อที่จะหยิบมา
ถกเถียงกันว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยมีไม่กี่ข้อ
แต่ในรัฐมนูลเนี่ยถ้าจะหยิบเอามุมดีมา
มุมเดียวโอ้ยก็ข้อดีเยอะแยะ
มองแบบโลกสวยมองแบบมุมบวก
หยิบเอาเฉพาะมาตราที่เป็นประโยชน์กับสังคม

มาตราที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ เยอะแยะ

ถ้าจะไปหยิบเอามาตราที่เป็นปัญหา
มาตราที่เรียกว่าไม่เป็นประชาธิปไตย
มาตราที่เขาบอกว่าไปจำกัดสิทธิเสรีภาพ
มาตราที่บอกว่าไม่เห็นความสำคัญของคนที่มาจากการเลือกตั้ง

ฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคนที่เสพข้อมูลข่าวสาร
จะได้ฟังจากคนที่มองมุมไหน
เรื่องของรัฐมนูลเป็นเรื่องเป็นเรื่องยาว

ฉะนั้นถ้าไม่เปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นกัน
แล้วไปลง ประชามติกันโดยท่ามกลางความไม่รู้
อันนี้ครับที่เป็นห่วงกันมากว่า

หรือลงด้วยที่เขาบอกว่าให้ลงอย่างนี้
ลงเขาบอกว่าให้ลงอย่างนั้น
อันนี้ น่าเสียดาย
ถ้าจะทำประชามติโดยการไม่รู้
ฉะนั้นขีดเส้นใต้ยังยืนยันนะครับว่า
การให้แสดงความคิดความเห็น
ควรจะมีสิทธิเสรีภาพ
ในการแสดงความคิดความเห็น

ว่าสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดความเห็น
ต้องมีเส้นแบ่งว่าไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวาย

ไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวาย
ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องดูต่อไปนี้ก็คือว่า
อย่าให้การแสดงความคิดเห็น

เหลียวซ้ายก็ไปเจอพรบประชามติ
เหลียวขวาก็ไปเจอคำสั่งคอสช.
เหลียวไปอีกทีนึงไปเจอพรบความมั่นคง
เหลียวไปอีกทีนึงไปเจอพรบการชุมนุม
มองไปโน่นอ้าวพรบรักษาความสะอาดก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย

และถ้ามองไปรอบตัวยังไปเจอพระราชบัญญัติกฎหมายต่างๆอย่างนี้
การแสดงความคิดเห็นก็ถูกกดทับ เงียบเอาไว้
ถึงเวลาขึ้นมามันก็จะเป็นปัญหา
ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเพื่อจะบอกว่า
เห็นคนสุเทพเทือกสุบัน
ออกมาชักทงเชียร์รัฐธรรมนูล
ว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
ตรงใจอย่างนั้นตรงใจอย่างนี้ดีกว่าที่กปปสเรียกร้องซะอีก
แปลว่าดีเกินกว่าที่คิดว่างั้นเถอะ
พอคุณสุเทพออกมาคุณจตุพรก็บอกว่าอ้าว ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
คุณจตุพรก็ขอใช้สิทธิ์ในการอธิบายด้วยว่า
รัฐมนูลนี้มีปัญหาอย่างนั้นมีปัญหาอย่างนี้
แล้วก็บอกว่า ท้าดีเบตกันว่ากันตั้งแต่คำปรารภไปเลยว่างั้นเถอะ
เปิดหน้าแรกขึ้นมาก็ แสดงความคิดความเห็นกัน
ถามว่า เรื่องนี้ควรจะเป็นยังไงเรื่องนี้ควรจะได้รับการสนับสนุนครับ
เอาเลยครับ ฉะนั้นอยากให้คอสชอยากให้รัฐบาล
อยากให้กรรมการร่างอยากให้ กกต เปิดไฟเขียว ให้เขาพูดกันครับ
แล้วไม่ต้องกลัวครับ คนเราเนี่ยเวลาพูดกันหน้ากล้องโทรทัศน์เนี่ย
มีความรับผิดชอบมากกว่าพูดบนเวทีปลาใสทั่วไปอยู่แล้ว
เวลาพูดบนโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ดาวเทียมโทรทัศน์ดิจิตอลโทรทัศน์ อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะ
หรือพูดทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยการถ่ายทอดลักษณะอย่างนี้คนพูดต้องเซ็นเซอร์ตัวเอง
เหนือไปกว่านั้น คนพูดต้องรับผิดชอบต่อผู้อำนวยการสถานี
เพราะแต่ละสถานีเขามีผู้อำนวยการหมด พูดอะไรเกินไปผู้อำนวยการสถานีเขาไม่ให้ออก
พ้นจากผู้อำนวยการสถานีกสทชเขาดูเนื้อหาอยู่
ฉะนั้นมีเกราะตั้งสามชั้นที่จะป้องกันไม่ให้พูดเกินเลยเกินเหตุ
ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งคุณสุเทพหรือทางฝั่งคุณจตุพร
เงื่อนไขเดียวกันคือหนึ่งเขาเซ็นเซอร์ตัวเอง
หยาบคายก้าวร้าว ผู้อำนวยการสถานีเจอแง่แง่ เจอแง่แง่
เขาก็ต้องระมัดระวัง แต่ถ้าไม่ให้พูดออกอากาศ
พูดบนเวที พูดบนเวทีเนี่ยส่วนใหญ่เขาพูดเอามันกันนะครับ
ถ้าไม่เอามันคนไม่ฟังคนฟังก็ไม่สนุก
ฉะนั้นเวลาพูดบนเวที ก็จะมีบรรยากาศ
องค์ลงอะของขึ้น แต่ถ้าพูดหน้าโทรทัศน์เนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับ ผมจึงอยากเรียกร้องว่า
อยากให้องค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ย เปิดโอกาสให้ทั้งสองคนนี้
ได้พูดกันอย่างเต็มที่ ได้แสดงความคิดความเห็น
ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะปลุกระดมหรอกครับ
เผลอปลุกระดมเมื่อไหร่ปั๊บก็ ก็มีคนดำเนินการได้เขาก็กลัวอยู่แล้ว
นี่คือเรื่องที่กำลังจะบอกส่งสัญญาณว่า
เพราะวันนี้เห็นข่าวว่าแหมทั้งสมช ทั้งใครต่อใคร
กำลังจะดูว่าที่คุณสุเทพพูดเนี่ยมีปัญหาไหม
คุณสุเทพพูดไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะเขาเชียร์
แต่ว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอาทำไมสุเทพพูดได้แล้วจตุพรพูดไม่ได้
ฉะนั้นถ้าปล่อยให้สุเทพพูดเดี๋ยวจตุพรจะอ้างเป็นข้ออ้าง
ก็เลยไปห้ามสุเทพซะด้วยถ้าอย่างนี้เสียของ
ผมจึงบอกว่าสี่สิบวันที่เหลือปล่อยให้พูดครับ
คนจะได้เข้าใจ คนที่ดูทีวีคนที่ดูเว็บไซต์
คนที่ดูอินเตอร์เน็ตจะได้เข้าใจ
เพราะมาจนถึงวันนี้ ต้องเข้าใจตรงกันว่า
ลำพังครูกอครูขอครูคอนั้นเนี่ย
ไม่ได้ไปทำความเข้าใจกับประชาชนได้มาก
เท่าที่กรทหรือคณะกรรมการร่างคิดตั้งแต่ตอนแรก
ครูกอไปอธิบายครูขอ ครูขอไปอธิบายครูคอ
แสนกว่าคน เรามีหมู่บ้านมากมายมหาศาล
ผมได้คุยกับอธิบดีกรมการปกครอง
ซึ่งรับผิดชอบเรื่องนี้ในระดับของกระทรวงมหาดไทย
ท่านบอกว่า หนึ่งชุดของครูขอ ที่จะออกไปพบชาวบ้านเนี่ย
ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ เพราะถ้าไปคนเดียว
เดี๋ยวจะหาว่าไม่รู้ไปพูดอะไร
ฉะนั้นต้องไปกันสี่คน เผลอมากกว่านั้น
ถ้าในจังหวัดนั้นมีทหารด้วยทหารตามไปด้วย
มีฝ่ายปกครองอาสาสมัครฝ่ายปกครองตามไปด้วย
ถามว่าแล้วจะไปได้ทั่วไหมล่ะครับ
อธิบดีกรมการปกครองบอกเป็นไปไม่ได้
ที่จะได้เคาะประตูทุกบ้าน
ฉะนั้นเขาจะใช้วิธีการว่า
ในชนบท ที่ไหนมีการชุมนุมกันหลายคน
มีงานวัด มีงานบุญ มีงานแต่งงานมีงานบวชมีงานไหน
ก็ สี่ห้าคนนี้ก็ไปเป็นชุด
ไปบอกให้ชาวบ้านฟังว่ารัฐมนูลเป็นยังไง

เพียงแต่บอกว่ารัฐมนูลเนี่ยเป็นยังไง
แล้วรัฐมนูลมีตั้งไม่รู้กี่มาตรา
แล้วจะหยิบมาตราไหนไปล่ะครับ
แล้วจะหยิบมาตราไหนไปบอกล่ะครับ
ไปบอกเรื่องการศึกษาเหรอไปบอกเรื่องสิทธิชุมชนเหรอ

ไปบอกเรื่องอะไรต่อมิอะไร
แล้วแล้วเอาจะเวลาที่ไหนไปอธิบาย
ฉะนั้นทฤษฎีหลักการที่ให้ครูกอไปบอกครูขอ

ผลที่ได้รับออกมาจะไม่เป็นไปตามเป้าแน่นอน
ไม่มีทางเลยที่คนจะเข้าใจ
ครูคอเองก็ไม่มีทางที่จะเข้าใจ
แล้วไม่รู้จะหยิบเอาส่วนไหนไปอธิบาย

ถ้ามองในแง่ร้ายส่วนหยิบเอาเฉพาะที่
มีปัญหาไปอธิบายก็อีกแบบหนึ่ง
มองโลกสวยหยิบเอาปัญหาที่ดีๆไปอธิบายอีกแบบหนึ่ง
วันนี้จึงขอทักชักธงเชียร์ให้สุเทพเทือกสุบรรณ
กะจตุพรพรหมพันธ์
ซึ่งเขามีสื่ออยู่ในมือ ให้เขาทำหน้าที่ไป ฟังสุเทพเชียร์
ก็ไปฟังจตุพรค้านสุดริ่มทิ้มประตู
ก็เจ้ากันแล้วจะได้รู้กันว่าเออ
เราควรจะไปลงมติยังไงในวันที่เจ็ดสิงหาคมครับ